แล้วตอนนี้ ดาลงดาราเริ่มขยับขย่งแข้งขยาขยับ ขยับขย่ง เอาใหม่

แม่บุ๋มของดิฉันค่ะ อันนี้ไม่ได้เต้นนะคะ แต่เธออัดคลิปนี้คุณผู้ชม
เหมือนอยากจะกลับมารับงานละครอีกรอบมาเต็มมากไปดูคลิปเลยค่ะ
ค้าขายไม่ได้อะเราก็อดตายสิทุกวัน
นี้ก็ไม่มียอดขายเข้ามาอยู่แล้วนะ ไหนจะค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนฉันไม่มีปัญญา
จะจ่ายแล้ว เข้าใจบ้างไหม พี่แจ๊ค พี่บุ๋มโมโหใครอะ ตายแล้ว เขาโกรธใครอะ
ส่วนตัวค่ะประกาศชัดว่านี่คือความในใจหลังโควิดระบาดรอบสอง
แต่มันเผอิญว่าโดนกับออริจินัล

มันเป็นคลิปที่แบบว่าพี่พิมพิมพันธ์เนี่ยคือเขาเล่นละครไว้เรื่องนึง
ชื่อรหัสริษยานะคะเอาไปชมต้นฉบับเลยดีกว่าว่านี่แหละคือที่มาที่พี่บุ๋มเขา cover อีกทีนึงค่ะ
ถ้าค้าขายไม่ได้อะเราก็อดตายสิ ทุกวันนี้ก็ไม่มียอดขายเข้ามาอยู่แล้วนะ
ไหนจะค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนฉันไม่มีปัญญาจะจ่ายแล้ว

ฉันชอบตรงติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งตอนท้าย

ล่าสุดนะคะพี่พิมเนี่ยเขาก็ไปเห็นที่พี่บุ๋มเขาโคเวอร์นะคะ

เออนะคะเรียกว่าโหฮอตจริง
แล้วก็แอปติ๊กต๊อกเนี่ยคนกดถูกใจเกือบหมื่นค่ะ
ซึ่งย้อนให้ดูนะคะว่าพี่พิมเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาจากหนังไง
คืนบาปพรมพิรามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะคะ

ดิฉันบอกเลยว่านางโชว์คนใหม่มาแล้วค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ได้ศัลยกรรมแต่อย่างใดนะคะ
แอปพลิเคชันล้วนขนตามาเต็ม
โอ้โหวิกผมก็ลงทุนนะจ๊ะ

ถ้าทางที่บ้านจะมีเป็นคอลเลคชั่น

มาต่อกันที่การแสดงชุดที่สองเลยดีกว่านะคะ
เมื่อกี้เนี่ยพี่เอกกี้เขาโชว์ร้องไปแล้ว
รอบนี้ขอเต้นบ้างดีกว่าค่ะ
มาในบทเพลงรักคุณเสียยิ่งกว่าใครของพี่ก๊อตนั่นเองแทแดแดแดนแทแดแดแดน
ไปดูกันเลยค่ะ ปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร

อย่าให้ดาราเนี่ยเขาอยู่บ้านเป็นยังไง

กับความเป็นอดีตบอยแบนนะคุณผู้ชมนะ

เปลี่ยนฝั่งมาดูทางพ่อบ้านใจกล้ากันบ้าง

คือเธอถามว่าอยู่บ้านนานไม่เบื่อพี่

ไปดูค่ะ

นี่ไปทุกข์อะไร ทำไมอะ
กี่สิบปีแล้วกูไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย
อยู่แต่ในบ้านให้กูทำงานทั้งวัน

ไม่ได้ไปไหนกับเขาเลยอยู่
ทำงานบ้านสิบห้าวินาทีที่ลงเอาไว้ก็เรียก
เสียงฮาได้เหมือนกันนะช่วงนี้อย่างที่บอกไปแหละแอปพลิเคชันนี้อาจจะกลับมาทำให้คุณหายเครียดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ
ใครอยู่บ้านว่างๆก็นี่ไงขยับแข้งขยับขานะคะตามดาราเขาบ้างก็ได้นะคะคุณ ค่ะ